เหตุการณ์ที่มีผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่ไปก่อเหตุกราดยิงผู้ชายสี่คนกลางเมืองพัทลุงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดสามคนนี้เข้าไปมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าทั้งสามคนยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมประมาณตีสองกว่า
มีกลุ่มคนร้ายใช้ปืนไปถล่มยิงคู่อดีตกว่าสี่สิบนัด
หน้าธนาคารทกศท่ามิหลำกลางเมืองพัทธลุงนะฮะ
ทำให้นายรัตนพงศ์จันปนอายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสีดำที่ไปจอดอยู่หน้าธนาคารเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายก็ไปจ่อยิงคนในรถอีกสามคนเสียชีวิตสองรอดได้หนึ่ง
คนที่เสียชีวิตสองคนคือนายพาสกรดำสนิทและนายอัฐกรนุ่นปานครับ
ส่วนนายชนละทิศแซ่หลีนั้นหลบหนีไปได้ตอนนี้ยังตามตัวไม่พบเลยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ต้องหาสามคนประกอบไปด้วย
นายวิรยุทธ์หอยทรัพย์นายภูวะเนธหนูมากแล้วก็นายสอนชัยทัพครุฑทั้งหมด
นั้นเป็นชาวพัทธลุงก็มอบตัวแล้วไปพบกับพลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดี
หนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนขับไปก่อเหตุ
ครับทางด้านของพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ระบุว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนมอบตัวด้วยตัวเองตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้า
จากการสอบปากคำถึงแม้จะมามอบตัวแต่ว่าทั้งสามคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอให้การในชั้นศาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ส่วนหลักฐานทั้งหมดนั้นตำรวจได้รวบรวมไว้ค่อนข้างจะมากแล้วครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในหลายมุม
ส่วนนายชนละทิศนะฮะที่หลบหนีไปขณะที่คนร้ายเข้าไปยิงตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมครับ
แต่เชื่อว่ายังคงมีชีวิตอยู่และก็ขอให้มาพบกับตำรวจให้เร็วที่สุด
โดยจะกันตัวไว้เป็นพยานและอยู่ในการคุ้มครองของตำรวจด้วยครับ
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุเพราะว่าทั้งสองกลุ่มมีความขัดแย้งเป็นการส่วนตัวกันมาก่อนนะ
ระหว่างนายวิรยุทธ์กับนายรัตนพงศ์
โดยคืนเกิดเหตุทั้งสองคนไปเจอกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งครับ
ตัวเมืองพัทธลุงแล้วก็มีปากเสียงกันท้าทายกัน
จนนายรัตนพงศ์เนี่ยเข้าไปกอดคอเหมือนรัดคอวิรยุทธ์
แล้วก็เอาปืนที่พกไปจอดที่ตัวเขาและข่มขู่ว่าต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่ง
อันนี้วงจรปิดในร้านเหล้าที่เขาไปเจอกันนะฮะ
หลังจากนั้นนะฮะวิรยุทธ์เนี่ยหลุดออกมาได้ก็เลยโทรตามพวกที่นั่งอยู่ร้านข้าวต้มใกล้กันครับ
สุดท้ายก็ไปเจอกันแล้วก็มีการยิงถล่มกันจนมีผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ
เรื่องต้นก็มีการแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ต้องหาไป

แล้วก็ ร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
แต่ว่าทั้งสามคนยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ